ที่สมุทรสาครเนี่ยมันก็มีเรื่องราวแห่งความไม่สบายใจของชาวบ้าน
เพราะว่าอยู่ดีมีคนเอาผ้าดิบผ้าดิบคล้ายผ้าห่อศพ
และที่สำคัญมีโลโก้มีชื่อโรงพยาบาลมูลนิธิ

กองเต็มเลยเอาแล้วช่วงสถานการณ์แบบนี้อะ

ก็ไม่รู้ว่าอะไรอะไปห่อศพมาหรือว่าไปใช้ที่ไหนใช้อะไรยังไงมาเนี่ย

เพราะว่าถ้าผ่านการใช้งานแล้วยังไงมาทิ้งอย่างนี้ไม่ได้แน่
ใช่ไหมเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์หรือว่า

เพิ่งได้รับแจ้งเมื่อหกโมงเย็นที่ผ่านมาครับสพกระทุ่มแบน
รับแจ้งเหตุมีคนนำห่อผ้ามาทิ้งไว้ข้างทางในซอยพุทธสาคร
ซอยที่ สิบสอง ในพื้นที่หมู่ สิบ ตำบลสวนหลวงอำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร
ก็ไปตรวจสอบนะฮะ ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูก็ไปด้วย
ฝ่ายปกครองก็ไปสาธารณสุขอำเภอก็ไป กองผ้าดิบ เหล่านี้เนี่ยมีโลโก้
พร้อมชื่อโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาล บางกองเป็นผ้าดิบ ที่มีโลโก้ของ
มูลนิธิร่วมกระตันยูนะมีหลายสีสีฟ้าสีเขียวสีขาวมีหมดนะอยู่ในถุง
พลาสติกใสที่ใส่เอาไว้อีกชั้นหนึ่ง มีคุณป้าอุไรปานเกษมนะครับ
บอกว่าเห็นรถกระบะคันหนึ่งขับมาแล้วก็เอามาทิ้งเอาไว้
ตรงนี้เป็นจุดที่ทิ้งอยู่ข้างบ้านของนางอุไรเขาพอดี
เดี๋ยวไปฟังนะฮะ เห็นรถพลิกอัพมันมามันพ่วงแบบเนี้ยขามาเนี่ย
ใส่รถมานะ มันพ่วงมันใส่มาไอ้ป้าก็ว่าไง
เดี๋ยวมันคงจะทิ้งขยะหรือเปล่าวะก็ดูดูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคนพิการอะ
ไปบอกว่าพี่ไรมีคนทิ้งขยะนะว่านั่นน่ะไม่ไม่ตาม
นั่นแต่จำทะเบียนมันไม่ได้หรอก ได้ได้เรียกไหม

ป้าก็ไม่รีบพูดไงตามมันไม่ทันนะโควิดมันเยอะไงก็กลัวอันตรายเหมือนกันเพราะติดกับบ้านเนี่ย นี่ฮะ

เห็นว่ามีชื่อโรงพยาบาลอะไรแบบนี้
ป้าก็ตกใจว่าผ้าอะไรนะครับมันคล้ายผ้าห่อศพอะ
ส่วนเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูที่เขามาตรวจสอบเพราะว่ากองผ้าดิบนี้ มีบางกองที่สกรีนตรามูลนิธิร่วมกระตันยูด้วยนะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่ยืนยันว่านี่ไม่ใช่ผ้าที่ใช้ห่อศพนะฮะ

ก็ผ้าที่มาตรวจสอบนะครับ ที่ผ้าเป็นผ้าดิบสกรีนตามูลนิธินะครับ มาตรวจสอบแล้ว ยังไม่เป็นผ้าผ่านการใช้งานนะครับ
เบื้องต้นเป็นผ้าที่ทางโรงงานยังไม่ทราบว่าโรงงานไหนสกรีนและนำมาทิ้งไว้
ตอนนี้ตรวจสอบแล้วยังไม่ผ่านการใช้งานและเป็นผ้าที่ไว้ห่อสำหรับถุงยางชีพ
ไม่ใช่ไว้เป็นผ้าห่อศพผู้เสียชีวิตครับ แล้วก็ผ้าพวกนี้ทางพวกผมนี่ถ้าเป็นผ้าห่อศพจริงๆพวกผมนี่จะเก็บไว้กันเป็นอย่างดีเลยครับ
เพราะว่ามันหายากครับในการใช้งาน และอันนี้ยืนยันได้ไม่ไม่ได้เป็นผ้าห่อศพครับ
ก็ชาวบ้านซอยพุทธสาครสิบสองก็สบายใจได้นะฮะทางร่วมกระตันยูยืนยันว่าไม่ได้ใช้ห่อศพนะฮะ
เป็นลักษณะผ้าดิบที่สกรีนเอาไว้ห่อพวกทำถุงยางชีพอะไรพวกนี้
ซึ่งเจ้าหน้าที่สพกระทุ่มแบนคาดว่าผู้ประกอบการร้านที่รับทำเนี่ยอาจจะทำแล้วแบบผิดสเปค
ไม่ได้มาตรฐานหรือเกิดอะไรขึ้นอะแล้วก็หาที่ทิ้งอะ เดี๋ยวจะไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดว่ารถกระบะคันไหน ก็เลยเอามาทิ้งซะตรงนั้น
เพราะยังไงคุณไปทิ้งแบบนี้ก็ไม่ได้นะไม่ได้มันไม่ใช่จุดทิ้งขยะ